รู้ว่าคุณชอบดำน้ำ

ไม่ใช้เครื่องออกซิเจนไม่ใช้ถังออกซิเจนนะฮะ
แล้วก็คนที่ดำแค่แบบข้างบนผิวน้ำเองก็เห็นแล้ว
เออนี่เราไปคุยกับผู้จัดการรีสอร์ท
บอกว่าโอ้โหทำทัวร์ดำน้ำตื้นมาสิบแปดปีแล้วนะ

แล้วก็ที่เกาะรอกเนี่ยแทบไม่เคยไม่เคยเจอปลากระเบนแบบนี้มาก่อนเลย
ที่ตัวใหญ่ขนาดนี้ค่ะ เออแล้วนอกจากนั้นเนี่ยนะ โอ้
ต้องบอกก่อนที่คุณผู้ชมถามว่าตัวใหญ่ที่สุดในโลกมันใหญ่ขนาดไหน
เขาวัดนะวัดความกว้างจากครีบฝั่งหนึ่งไปถึงอีกฝั่งหนึ่งอะ
วัดได้สี่เมตรคุณคิดดูสิ ครับ
แล้วมันมีตำหนิที่ครีบฝั่งซ้ายด้วยไม่รู้ว่าโดนฉลามกัดมาหรือเปล่า
แต่ว่าบางตัวเนี่ยนะคือถ้าเกิดว่าวัดวัดความกว้างของช่วงช่วงคลีบของมันเนี่ย
อาจจะวัดได้หกเมตรก็มีเหมือนกัน ครับ
ซึ่งปกติอยู่ในเขตพวกน้ำร้อนทั่วโลกอะค่ะโดยเฉพาะแนวปะการัง
ส่วนที่ตรังเนี่ยเขาจะเจอมากตรงกองหินกลางทะเลหรือว่าหินม่วงหินแดง
ซึ่งก็อยู่ห่างจากเกาะรอกออกไปคือต้องนั่งเรือออกไปสักประมาณชั่วโมงนึง
อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตา
นี่เป็นภาพที่สวยมากแล้วก็ตัวใหญ่มากเลยนะ
นี่คือใหญ่ที่สุดในโลกเท่าที่เจอเจอที่เกาะรอกทะเลตรังของเราเนี่ยแหละค่ะ
โอ้โหหายากเหมือนกันนะแต่มาเจอคราวนี้นะครับ
ก็เหมือนพวกฉลามวานที่ตอนนี้ ว่ายอยู่ในบ้านเราเนี่ย ใช่
เยอะเหมือนกันนักดำน้ำนักท่องเที่ยวไปเจอบ่อย
แสดงให้เห็นถึงความอุดมสมบูรณ์ใช่ไหมของท้องทะเลบ้านเรา
เบนแมนต้าตรงหางมันไม่มีเงี่ยงพิษนะ

แต่ว่าการว่ายน้ำแบบนี้กับสัตว์น้ำเนี่ย
ต้องไหว้ห่างเกินสามเมตรขึ้นไป
พอเห็นแล้วอย่าเพิ่งรีบดีใจเข้าไปใกล้ไม่ได้
นี่คือคุณกำลังดูข้อมูลใช่ไหมดิฉันคิดว่าคุณจองตั๋วไปเกาะรอก

คราวก่อนไปดำน้ำเจอเต่านี่ก็ดีใจมากแล้ว